คุณผู้ชมฮะวันนี้มีประกาศเตือนเรื่องของลักษณะอากาศ
พายุฤดูร้อนในประเทศไทยนะนี่กรมอุตุประกาศเตือนเป็นฉบับที่
เพิ่งจะเตือนมาตอนเช้าบ้านเราจะมีพายุฤดูร้อน
ภาคได้รับผลกระทบไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะฮะ
ทีนี้ครับมันมีคลิปหนึ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
เป็นพายุหมุนเลยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้หน่อยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมฮะ

ใช่ปกติเห็นคลิปแบบนี้แต่ในเมืองนอกนะ

อันนี้ชาวบ้านชาวช่องตกใจนะครับ

นางสาวซินเจ้าของร้านตรงเสียสังขพันธ์ดอนหวาย

บอกว่าเป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้สิบสี่เมษายน

ไม่คิดว่ามันจะแบบว่ายาวนานนะคุณ
บางทีเห็นไอ้หมุนแบบนี้นึกว่าสักสิบวิสิบห้าวิหายไปแล้ว
แต่ทีนี้มันหมุนอยู่ยาวนานแบบนี้เลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมนะครับ
จากนั้นเธอถ่ายคลิปไว้ได้แล้วก็เลยโพสต์ลงในโซเชียล
ระบุแบบนี้บอกว่าตอนแรกเห็นจากฝั่งตรงข้าม
คิดว่าแค่ลมแรงแต่พอมองไปมองมาเอาชัดเลย
ก่อตัวหมุนขึ้นสูงขนาดนี้นะฮะ
เริ่มแรกฝุ่นละอองค่อยหมุนจากระดับเข่า
จากนั้นคุณดูสิไต่ขึ้นไปสูงถึงนู้นท้องฟ้า

คุณซินเจ้าของคลิปเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าเธอกำลังขับรถยนต์เดินทางกลับร้าน
ตรงเสียสังขพันธ์ดอนหวายของเธอแล้วฮะ
แต่ระหว่างทางตอนแรกเห็นฝุ่นมันหมุน
รวมตัวกันหมุนเล็กน้อยอยู่
แต่ปรากฏว่ามันค่อยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อย

แล้วมันหมุนไประยะทางประมาณครึ่งกิโลเมตรเลยนะฮะ
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือตอนนั้นคือลมมันก็ไม่ได้แรงนะคุณนะ
มีเพียงอากาศที่มันร้อนอบอ้าวเท่านั้นเอง
เธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดไอ้พายุหมุนลูกนี้ขึ้นได้นะครับ
ดูแล้วก็น่ากลัวมากเพราะไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน
ถามว่าสุดท้ายพายุเนี่ยมันทำความเสียหายอะไรไหม
หมุนเหมือนงวงช้างแบบนี้มันสลายไปเอง
ไม่มีอะไรเสียหายคุณโชคดีมันหมุนอยู่ตรงกองทรายเนี่ย
ค่ะมันคือมันเป็นที่โล่งกลางแจ้ง ใช่ฮะ
ถ้าเกิดว่ามันหมุนไปแถวบ้านเรือนแถวต้นไม้นี่ก็เห็นต้นไม้หักเหมือนกันนะ
ใช่นะฮะหลังจากนั้นที่เจ้าตัวพายุตัวนี้มันสงบลง
มันมีอีกลูกเกิดขึ้นหนึ่งเกิดขึ้นคุณ
แต่ลูกนี้เล็กลูกนี้เล็กกว่าไม่แรงเท่าพายุหมุนลูกแรกเนี่ยนะครับ
ทีนี้เราก็ถามผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่า
มันคือลมบ้าหมู คือสัญญาณเตือนก่อนเกิดพายุฤดูร้อน

เป็นปรากฏการณ์พายุหมุนที่เป็นรูปทรงกรวยในแนวตั้งคล้ายกับงวงช้างเลยฮะ
ชาวบ้านก็จะเรียกว่าพายุบ้าหมูซึ่งจะมีหลายแบบครับ
แต่ที่คุ้นตากันมีสามแบบก็คือเหมือนทอนาโดจะมีความรุนแรงมาก
อันนี้ไม่เกิดในไทยทอนาโดในต่างประเทศเท่านั้น
ส่วนพายุที่เป็นงวงหมุนในทะเลเราเรียกว่านาคเล่นน้ำ
และที่เกิดบนแผ่นดินเมื่อกี้ที่เห็นนี่แหละฮะก็คือ
เหมือนล้มบ้าหมูนะฮะ
โดยเกิดจากกระแสลมในก้อนเมฆแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง
มันพุ่งมาจากใต้ฐานเมฆหรือว่ากระแสลมเย็นในก้อนเมฆ
พุ่งออกมาปะทะพื้นดินที่มีอากาศร้อน
ทีนี้มันก็ถูกปั่นในแนวดิ่ง
จนเกิดเป็นลมหมุนคล้ายงวงช้าง
มันจะกินเวลาไม่นานฮะแต่
มันก็สามารถสร้างความเสียหายได้
ดังนั้นการเกิดพายุบ้าหมูสามารถทำนายได้ว่า
กำลังจะเกิดพายุฤดูร้อนในเร็ววัน
มันก็สอดคล้องกับกรมอุตุนิยมวิทยา
ที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้ประกาศเตือนออกมานะฮะ
เพราะว่าบ้านเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจริง
แต่ว่ามันมีอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุม
ร้อนเจอเย็นเป็นฝนแน่นอน
แล้วก็เป็นพายุฤดูร้อนมีผลจากภาคอีสานก่อนฮะ

เหนือกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ย

คือเริ่มแต่วันพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน มันจะมีผลกระทบในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ
ดังนั้นไปตรวจสอบหลายจังหวัดกันหน่อย
สงขลาเนี่ยโอ้โหเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคุณ

ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในชุมชนบ้านแก่หลังเขตเทศบาลเมืองสะดาว
เพราะว่าน้ำระบายไม่ทันแล้วก็ไหลท่วมถนนด้วยนะครับ
นับร้อยครัวเรือนเดือดร้อนกันแล้วตอนนี้
เพราะว่าขนย้ายสิ่งของไม่ทันนะฮะน้ำก็เริ่มท่วมสูง
ทหารต้องลุยน้ำเข้าไปช่วยขนย้ายสิ่งของในบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าทรัพย์สินอะไรเนี่ย

มีบ้านหลายหลังคนในบ้านต้องย้ายอพยพนะ

สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของสงขลาตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะฮะ
คาดว่าน้ำจะลดระดับลงเรื่อยเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ
หากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกอย่างไรก็ตาม
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนชาวสงขลา
จากน้ำท่วมอย่างทันท่วงทีนะครับ